กรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตก็จะเปิดให้ผู้ที่ประสงค์จะใช้สิทธิ์ลงประชามตินอกเขต
ไปยื่นขอลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ผ่าน สาม ช่องทางนะครับ
คือยื่นด้วยตัวเองทางปรายศนีย์หรือว่าทางอินเทอร์เน็ต
ขณะที่ผู้ต้องหาที่กระทำความผิดตามกฎหมายคอมพิวเตอร์ทั้ง แปด คน
ก็ได้ถูกนำตัวไปฝากขังที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
ก่อนนำตัวขึ้นสารทหารในวันพรุ่งนี้
โดยพันเอกบุรินทองประภัยในทหารพระธรรมนูล
ฝ่ายกฎหมายคอสชนำตัว แปด ผู้ต้องหา
หมายจับสารทหารมาส่งให้กับพลตำรวจเอกศีวรา
รังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
ตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ฐานปลุกปั่นยุยง

และความผิดตามพระราชมัญญัติคอมพิวเตอร์
กรณีโพสต์ข้อความโจมตีการทำงานของรัฐบาล
โดยจากการสืบสวนก็พบนะครับว่าผู้ต้องหาทั้งหมดมีลักษณะแบ่งงานกันทำ
โดยนายชัยทัศน์รัตนาจันทร์ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับซึ่งอยู่ต่างประเทศ
ทำหน้าที่เป็นผู้รับคำสั่งจากผู้สั่งการ
ในลักษณะคัดค้านและต่อต้านรัฐบาล
สำหรับผู้ต้องหาทั้ง แปด คนหลังสอบปากคำและตรวจร่างกายเสร็จ
พนักงานสอบสวนกองปราบปรามก็จะนำตัวไปควบคุม
ไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลประหลโยธิน
ในวันพรุ่งนี้ก็จะนำตัวไปขออำนาจสารทหารฝากขังในผลัดแรก
ก่อนหน้านี้นะครับนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชพร้อมแก่นนำ
เดินทางไปที่มณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด เพื่อเยี่ยมกลุ่มคนที่ถูกจับ

โดยนายจตุพรยอมรับว่ารู้จักกับบุคคลที่ถูกควบคุม สาม คน
โดย สอง ใน สาม เป็นผู้รับผิดชอบดูแลเพจของตัวเอง
พร้อมเรียกร้องให้ปล่อยตัวทั้งหมดเพราะเห็นว่าคอสช.
ไม่ควรสร้างบรรยากาศการทำประชามติให้อยู่ในความหวาดกลัว
ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโคศกคสชระบุนะครับว่า
เจ้าหน้าที่ได้ปล่อยตัวไปแล้ว สอง คนและควบคุมตัวเอาไว้ แปด คน
ส่วนกรณีที่นายจตุพรยอมรับว่าหนึ่งในแปดเป็นผู้บริหารเพจของตัวเอง
เป็นเพียงความเชื่อมโยงส่วนบุคคลเชื่อว่ามีบุคคลอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้
พร้อมให้ความมั่นใจได้ว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีการใช้ความรุนแรง
กับผู้ต้องหาตามที่องค์กรสิทธิมนุษยชนระบุ
และขอให้ปล่อยตัวอย่างไม่มีเงื่อนไข
ส่วนความเคลื่อนไหวของกรรมการการเลือกตั้งวันนี้ได้ข้อสรุปนะครับว่า
จะเปิดให้ประชาชนสามารถลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ลงคะแนนประชามตินอกเขตจังหวัดได้
ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง เจ็ด กรกฎาคมนี้
โดยสามารถยื่นด้วยตัวเองหรือมอบหมายบุคคลอื่นยื่นแทนต่อนายทะเบียนอำเภอ
หรือนายทะเบียนท้องถิ่นและยังสามารถยื่นผ่านทางปรายศนีย์
ซึ่งเป็นวิธีการใหม่ที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนได้อีกด้วยครับ